ปีแล้วนะคะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้มีโอกาสอวยพรปีใหม่ให้กับคนไทย แล้วก็อย่าง ครับ
ที่บอกพรุ่งนี้สามมกราคมราชการจะกลับมาทำงานเป็น
ปกติแล้วนะคะเป็นวันทำงานของทุกๆคนแล้วซึ่งพรุ่ง
นี้เนี่ยตารางงานของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ
ก็จะร่วมกับภรรยาไปเป็นประธานในพิธีทำบุญเนื่องใน
โอกาสวันขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตึกพัก
ดีบดินทำเนียบรัฐบาลค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคลิปที่
ชาวเน็ตเขาแห่แชร์กันก็คือคลิปโวยพรปีใหม่
เก้า ปีเต็มของนายกรัฐมนตรีค่ะ ในนามของรัฐบาลและ
คสชสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ สวัสดีปีใหม่
สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหก
สิบเอ็ด ครับ ขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
สิบสอง สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่
หกสิบสาม ครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สวัสดีปีใหม่
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตลอด เก้า ปีเต็มกับการสวัสดีปีใหม่
ของพลเอกประยุจันทร์โอชาหรือว่าบิ๊กตู่นั่นเองนะคะแน่นอนว่าคนแห่แชร์
คลิปนี้กันแบบรัวรัวเลยคอมเมนต์มีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็
ชอบ อีกฝั่งก็ไม่ชอบ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ หลายคนก็บอกว่าสวัสดีปี
ใหม่ไปนานเลยนะคะท่านชอบชอบชอบชอบบางคนก็บอกยาวไปเลย
ลุงอยู่ให้ถึงสองห้าเจ็ดศูนย์ไปเลย บางคนก็บอกว่า ขออนุญาต
อ่านอ่านอ่านตามที่เขาพูดเลยเนาะเป็นนายกตั้งแต่ทารกจนถึงป.
สี่ เก้าปีแล้วนะ บางคนก็บอกหวังว่าปีหน้าจะไม่มีคลิปนะครับ
อันนี้คนอื่นเข้ามาคอมเมนต์จริงจริงนะคะ ก็ไม่ถึงขั้นเป็นดราม่า
เป็นเหมือนคอมเมนต์สองฝั่งสองฝ่ายมากกว่าแต่ที่เป็นดราม่าถูกวิภาควิจารณ์กันเนี่ย
คือเรื่องโครงการปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
แล้วก็ตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ คือหลังจากที่กระทรวงคมนาคมขอพระราชทาน
ชื่อเส้นทางรถไฟและสถานีกลางบางซื่อมาใหม่เนี่ยนะคะ เส้นทางรถไฟชานเมืองสายสีแดงอ่อน
บางซื่อตลิ่งชันระยะที่หนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นนครวิถีหมายถึงเส้นทางของเมือง
เส้นทางรถไฟชาญเมืองสายสีแดงเข้มบางซื่อรังสิตระยะที่หนึ่ง
เปลี่ยนเป็นธานีรัฐยาหมายถึงเส้นทางของเมือง
และสถานีกลางบางซื่อจะเปลี่ยนมาเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ความเจริญหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองยิ่งแห่งกรุงเทพมหานครค่ะ
ไอ้ที่ดราม่าไม่ได้ดราม่าชื่อหรอก ดราม่าเรื่องว่าแค่โครงการปรับปรุงป้ายชื่อของสถานีกลางบางซื่อและตราสัญลักษณ์เนี่ย
ใช้เงินไปกว่า สามสิบสาม ล้านบาทแล้ว มีการลงนามสัญญาจ้างผู้รับเหมาไปเรียบร้อย
หลายคนถามเป็นเสียงเดียวกันว่ามันแพงไปไหม
งบ สามสิบสาม กว่าล้านบาทเนี่ยกับเปลี่ยนชื่อประมาณ หนึ่ง สอง สาม ชื่อเนี่ย
มันแพงขนาดนั้นเหรอชื่อละสิบเอ็ดล้านเลยเหรอ
ก็เลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่เห็นแบบป้าย
ก็เลยยังไม่รู้รายละเอียดว่าทำไมราคามันสูงขนาดนี้
ก็ต้องไปดูแหละว่าที่ทำทำกันเนี่ยปกติราคามันประมาณเท่าไหร่
จำเป็นหรือเปล่าที่ต้องไปเปลี่ยนจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไหม
ถ้าประชาชนสงสัยก็ยินดีนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมกรรมาธิการ
เพื่อหาคำตอบมาให้ ทางด้านนายรังสิมันต์โรมโฆษกพรรคก้าวไกลก็บอกนะคะว่า
ส่วนตัวค่อนข้างผิดหวังที่รัฐบาลใช้เงินแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ควรจะใช้เงินภาษีประชาชนในเรื่องที่เป็นประโยชน์กว่านี้ไหม
ถ้าเทียบกับงบประมาณแผ่นดินปีต่อปีเนี่ยป้ายนี้เนี่ยมูลค่าไม่เยอะ
แต่คำถามสำคัญมันคือว่ามันจำเป็นที่เราต้องใช้เงินในการเปลี่ยนป้ายหรือเปลี่ยนชื่อ
ขนาดนี้เลยเหรอและไอ้การเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนชื่อนี่
มันทำให้คนสะดวกมากขึ้นไหม จากเงินภาษีประชาชน
อันนี้เป็นคำถามที่เขาตั้งกันเอาไว้นะคะ